ช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงที่สบายที่สุดในชีวิตไหมครับพี่ต่อ
คำถามคุณดีดีแต่บังเอิญผมไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้เลย

สบายที่สุดในชีวิตหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงที่สบายที่สุดในชีวิตครับ
ช่วงสบายที่สุดในชีวิตจริงๆคือช่วงไม่มีงานทำสบายนะสบายตอนนี้ไม่สบายเออ
ปัจจุบันรับหน้าที่รับผิดชอบในงานมีอะไรบ้างครับพี่ต่อย หลักๆเป็น พิธีกร
เป็นพิธีกรเจ้าของบริษัทก็เป็นคนคิดงานเป็นคนทำทุกอย่างเอง
ทำเองหมดนะฮะทำทั้งนั้นนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราคิดรายได้ทำอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะส่งไปให้คนอื่นเขาทำต่ออีกทีหนึ่ง
ทำงานมา สี่สิบ ปีแล้วนะฮะ เกือบเกือบ
เกือบเกือบสี่สิบปีกระบวนการทุกกระบวนการยังยังต้องทำเองทุกกระบวนการ
ดูมากกว่าไม่ใช่ทำเองทุกกระบวนการแล้วเมื่อก่อนนี่ถ่ายเองด้วยถ่ายก็ถ่าย
ถ่ายด้วยเคยถ่ายด้วยอย่างเงี้ยเคยหมดแล้วแต่กล้องนี้สมัยใหม่มันเล็กนิดเดียวหมายผมอัมเบลอร์ถ่ายตัดต่อลงเสียงลงเพลง
พี่ต่อยเคยให้สัมภาษณ์ว่ารายการพี่ต่อยหรือแม้กระทั่งสื่อมวลชน ส่วนใหญ่ถ้าจะอยู่ได้ต้องขายความน่าเชื่อถือ

เพราะทุกวันนี้ความน่าเชื่อถือมันไม่มี

วันนี้ทำไมอายุขนาดนี้ยังอยู่ได้ คุณตอบผมหน่อยดิทำไมมันไม่เอาไปสักที

ก็เพราะความน่าเชื่อถือไง เมื่อคุณขาดความน่าเชื่อถือคุณไม่เป็นที่เคารพคุณไม่เป็นที่ที่พึ่งได้คุณไม่เป็นที่ที่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้ที่ฝั่ง
รายการที่พี่ต่อยทำมาเกือบ สี่สิบ ปีอย่างที่บอกนะฮะ สี่สิบ ปีและดำรงความน่าเชื่อถือตามความประสงค์ของตัวเองนะฮะมันยากไหมพี่ต่อย
ยากเกมเศรษฐีทำง่าย ฝันที่เป็นจริงทำง่าย ครัวคุณต๋อยก็ง่ายไม่ได้ยาก เพราะว่าทำความความจริง
ตอนที่เราเกิดครัวคุณต๋อยขึ้นมาเนี่ยคนก็พูดว่าเราไม่ได้เป็นพ่อครัวแล้วเรามาทำรายการครัวได้ไง
เราก็เลยบอกเขาไปว่าเราไม่ใช่พวกครัวแต่เรามีลิ้น เราชิมได้เรารู้ว่าอะไรอร่อยไม่อร่อย แล้วเราก็อายุขนาดนี้ก็น่าจะบอกคนได้ว่าอะไรดีไม่ดี
ทำตามความจริง แล้วไม่มีการไม่มีการให้ป้ายใครไม่มีการเรียกร้องเงินใครเวลามาออกรายการ
สลึงบาทไม่เคยไปได้จากใครแต่มันดีแล้วเขาได้เวลาเขาได้ดีเป็นไงเขาก็มาขอบคุณแค่นั้นเอง
เอาไปสักสองล้านเนี่ยช่วยโปรโมทครัวผมหน่อย
ที่คุณพูดคุณก็นึกว่าคุณพูดเล่นนึกว่าพูดถามไม่สนุกมันมีเขาเอาตังค์มาให้จริงๆแล้วช่วยโปรโมทหน่อยช่วยให้ลงหน่อย
เราไม่เอา เราบอกเราทำไม่ได้ คือถ้าคุณไม่อร่อยจริงคุณออกไปคุณก็อายชาวบ้านเขา
จะช่วย พี่ต๋อยปรับตัวยังไงในยุคโซเชียลมีเดียที่เขาบอกนะผมอาจจะไม่ได้คิดยุคโซเชียลมีเดียครองเมืองนะ ต๋อยไตรภพปรับตัวไงฮะ อืม
คือมันมีคนอยู่หลายคนที่มันไม่รับกระแสโลกอะนะไม่เข้าใจโลกแล้วต่อต้านโลกอะมันมีมันมีมา

แต่เท่าทราบมันน่าจะจริงนะครับ
ดักเป็นคนคิดกล้องนั่นได้เป็นคนแรกนะฮะ

ว่าทีวีมันจะมีดิจิตอลทีวีนะ

มันจะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะ

คุณจะทำไงให้มันให้มันมาหากันให้เจอ
ผมเคยพูดไปบอกว่าคนก็บอกทีวีจะตายทีวี

แล้วจะทำไงให้ตัวเราเองว่าไม่ใช่เป็นพวกทีวีตกรุ่น
อย่างทีวีดิจิตอลก็ตายนะฮะพี่ต่อย

ตายแน่นอนก็เกิดเปิดมาไงยี่สิบหกช่อง

และที่คิดมาจนถึงตอนนี้ทำไมไม่เห็นคิดหาทางแก้เลย
ทำไมไม่คิดหาทางเอาปล่อยให้เขาตายกันเนี่ยแล้วเสร็จเลิกก็ไม่ได้ด้วยนะเขาเลิกสัญญาไม่ได้ไงพอเลิกสัญญาไม่ได้ก็ดูดิ อันนี้ก็เตี้ยอุ้มค่อมกันอยู่เต็มไปหมดก็เค้กมีอยู่ก้อนเล็กนิดเดียวแค่นี้เองแล้วทำแล้วคุณคิดดูก็แล้วกันว่า มัน

แค่ระยะ beginning ที่ดูเหมือนดูดีนะ

คุณค่ามันจะมาพร้อมกับความหวือหวาได้ยังไงทุกอันน่ะ วัน
วันประเทศนี้จะพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย

เด็กเก่งในประเทศนี้คือร้องเพลงเก่งนะ

นี่เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบและยินดีกันอย่างยิ่ง

วันนี้เดี๋ยวเย็นนี้ก็มีคนมาร้องเพลงรายการผม

เป็นนักแสดงเป็นนักร้องกี่คน

ช่องไหนจะขึ้นหรือช่องไหนจะอยู่ตรงมันไม่มี

ทำเรื่องดีสารคดีดีๆไปขายมีใครซื้อไหม

คุณก็ไม่รู้จักทำสารคดีดีๆให้มันสนุกสนาน

มีไม่มีไม่มีไม่มีหมดหมด
การเสพเนี่ยของคนหรือสิ่งต่างๆของคนเนี่ย
ชาติหรืออะไรต่างๆเนี่ยไอ้ผู้นำเนี่ย
เพราะว่าคนเนี่ยหัวมันจะแตกแยกความคิดมัน
เพราะว่าเรื่องอย่างนี้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม
ในแอปในอะไรก็ตาม คุณลองไปใส่อะไรก็ได้ คุณไปโพสต์อะไรก็ได้
ถ้าเกินนาทีสองนาทีสามนาที ไม่มีคนดูแล้วครับ
คนมันใจเร็วเดี๋ยวนี้ คนมันใจเร็ว
คุณถามดีมากเลย นี่มันเข้ามาสู่คำถามแรกที่คุณถามผมเมื่อกี้ไง
ทำงานเกือบสี่สิบปีนะมีอะไรอยากจะไปแก้ไขไหมพี่ต่อยที่ผ่านมา ไม่ฮะ
อดีตแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้และที่พูดไปทั้งหมดวันนี้
ไม่ได้ตั้งใจจะว่าอะไรใครเลยตั้งใจจะเป็นข้อคิดเห็นเท่านั้นเอง
เดี๋ยวคนจะว่าว่าเอ๊ะเวลาพูดอะไรแหมรู้สึกไม่ชอบกสทชเลยไม่ใช่ไม่ชอบ
แนะนำแนะนำว่าวิธีการทำไงไม่เคยพูดเลยนะว่าให้ยุบยุบไปนะโครงการนี้ไม่เคยพูดนะ
แต่พูดแต่ว่าเฮ้ยอะไรที่มันไม่ถูกต้องเรามาประชุมกันดีเรียกทั้งหมดมาประชุมกันแล้วเสร็จ
ลองเสนอลองเปลี่ยนดูเพื่อให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับประเทศของเรา

พี่ต่อยพูดอย่างเงี้ยผมนึกถึงตอนยุคที่พี่ต่อยเอ่อชิงจะเป็นผอไอทีวีตอน
ผมไม่เคยชิงเขาให้ผมเป็นเองผมไม่เคยไปชิง
ถ้าเป็นตอนนั้นน่ะถ้า vision อย่างเงี้ยนะประเทศนี้จะสื่อจะไม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เกี่ยวกับ vision ผม ต้องเป็น vision คนอื่น
อดีตมีอะไรที่คิดว่าไม่น่าทำหรือว่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาในวงการสื่อนะครับพี่ต๋อย

ไม่เคยมีเลยไม่เคยมีมันไม่ใช่ความผิดของผมที่เขาเลิกไอทีวี
ถ้าคุณจะถามตรงๆก็คือว่านะว่าเอ๊ะไม่น่าไปทำไอทีวีเลยหรือเปล่า
มันไม่ใช่ความผิดผมที่เขาเลิกไอทีวีมันไม่ใช่ความผิดผมผมไม่เกี่ยว
มันเป็นสิ่งที่ผมบอกแล้วด้วยว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้
ถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นจริงๆตามนั้นทุกอย่าง

บอกว่าให้เงินเดือนพนักงานไม่มีงานเก้าแปดเก้าเดือนเลย
ก็มีตังค์อะ

ได้ตังค์มาแล้วก็ลูกน้องไอ้พวกนี้มันทำงานมาให้ใช่ไหม
แล้วมันทำงานมาให้นี้เราเขาเลิกปิด
เที่ยงคืนเขาปิดตึ้งแล้วรุ่งเช้าไปบอกลูกน้องว่า
เฮ้ยไม่มีงานแล้วนะงั้นเลิกจ้างเหรอ
มึงพูดไม่ได้หรอกมึงก็บอกใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไป

เล่นหมากรุกบ้างถัก knitting บ้างโครเชต์บ้างแล้วแต่คน

เจ็บไปเยอะไหมครับพี่ต่อย โอ้ย
หลายสิบล้านเยอะมันหลาย หลายสิบล้าน

มันไม่ได้ไม่ เนี่ย ดีมากเลยพูดดีมากมันไม่ได้เผาเงินนะ เพื่อรอ โอกาสกลับมาใหม่

เพราะเป็นเงินที่เสียไปด้วยความเมตตากรุณา
มันเป็นเงินที่เสียไปด้วยความสมัครใจ
พวกลูกทีมเราพอเข้าใจได้ฮะลูกน้องพี่ต่อยฮะ
ว่าเขาอยากจะทำในระยะเวลาเก้าเดือนพี่ถอยทำอะไรอะ

เนี่ยซวยที่สุดเลย ตอนนั้นผมผิดเลยเนี่ยถามว่าผิดพลาดอะไรในชีวิต

คือช่วง แปดเก้า เดือนนะผมหนึ่งน่าจะไว้ผมยาวที่สุดเลย ไม่ไว้

ความจริงผมหัวงอกผมก็น่าจะปล่อยให้งอกแล้วไว้ผมยาว
แต่ที่บ้านบอกว่าทำไม่ได้ คนก็จะว่าเธอโทรม
คนจะว่าเธอไม่มีงานทำแล้วเธอจะอย่างง้นอย่างนี้ มันจะเป็นขี้ปากของสังคมเต็มไปหมด
แล้วก็บอกเอาอดอดหนึ่งไม่อยากย้อมผมคืออยากให้หัวงอก
สองอยากไว้ผมยาวมากเพราะเป็นคนชอบคนไว้ผมยาว ไม่เคยชอบผมสั้นตอนหนุ่มๆก็ไว้ถึงเอว
ไม่เคยไม่เคยชอบผมสั้นชอบผมยาวนั้นก็สองสิ่งในที่น่าจะได้ทำไม่ได้ทำ
สามจะไปเที่ยวต่างประเทศจะไปอะไรก็ไปไม่ได้ เพราะว่าเกรงใจลูกน้อง
คือเวลาเอางี้นะไอ้บริษัทปิดเก้าเดือนเนี่ยผมไปบริษัททุกวันหมายถึงจันทร์ถึงศุกร์นะ
ทุกวันเออไปหาว่าเพราะเป็นห่วงมัน แทนที่จะได้ไปเที่ยว แต่ที่วันไหนไม่ไปก็กลัวมันจะใจเสีย
กลัวมันนายไปไหนอย่างงู้นนายไปนี่อะไรก็ความที่เป็นห่วงมันก็เลยไปทุกวันก็เลยกลายเป็นคนเล่นหมากรุกเก่ง
ข้าวกลางวันเนี่ยที่บริษัทจะไม่รู้เหมือนบริษัทอื่นหรือเปล่ากลางวันเนี่ยบริษัทมีข้าวกลางวันเลี้ยง
เออเลี้ยงทุกวันก็ยังเลี้ยงข้าวกลางวันอยู่ ก็ไปกินข้าวกลางวันอยู่เนี่ยอันนี้ที่พลาด

เศร้าจริงๆนะลูกนี้ไปแล้วตอนนั้นอดเลยอดเลย ครับ